ต่อกันที่นักร้องลูกทุ่งหนุ่มสุดฮอต
การทัศนะกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม
เขามาพร้อมกับซิงเกิ้ลใหม่

เขาก็มาพร้อมกับซิงเกิ้ลใหม่นาคานะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าการเปลี่ยนชื่อในครั้งนี้เนี่ย
น้องการถือเลิกงามยามดี

เข้าอำเภอจ้ะไปเปลี่ยนชื่อจริง

จากชื่อทัศนศักดิ์ถนอมสิทธิ์
เป็นกริตชัยถนอมสิทธิ์

แปลว่าผู้ที่ชนะแล้วนะคะ
น้องการก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังว่า

หมอดูประจำตัวของน้องเนี่ยบอกว่า

แต่ถ้าอยากจะปังแบบยืนยาว

ส่วนหลายคนบอกอุ้ยเปลี่ยนชื่อแล้ว

ผมเปลี่ยนชื่อจริงแค่ในบัตรประชาชนเท่านั้น

การทัศนะเหมือนเดิม

ก็เลยเปลี่ยนเพื่อความปังเปลี่ยนเพื่อความปังสำหรับผมเหรอแต่ว่าเขาเขาบอกว่า หลังหลังสามเดือนสามเดือนหลัง
เปลี่ยนใช่แต่ว่าเราก็มีอะไรดีเข้ามาเรื่อยนะเข้ามาดีในชีวิตเลยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นความสบายใจเราเนาะ
มันก็อาจจะเป็นความคิดของเราก็ได้ แต่เราก็สบายใจในสิ่งที่เราทำตรงนี้ ค่ะ คุณผู้ชม เขาเปลี่ยนแค่ในบัตรประชาชน ส่วนเวลาเราเรียกเราก็เรียกการทัศนะเหมือนเดิมเพราะชื่อมันคุ้นหูชื่อมันฮิตติดลมบนไปแล้ว เออ ค่ะ โอ้นะคะมาเปลี่ยนตอนนี้ไม่ทันไปแล้วเพราะว่าชื่อการทัศนะมันโด่งดังไปแล้วค่ะ พ่อคุณ เออ ใช่ แล้ว